ที่ขอนแก่นครับมีโจรร้ายคนหนึ่งที่แสบมาก
บุกเข้าไปในบ้านของชาวบ้านเขาแล้วก็โอ้โหมีเวลาเยอะ
ทำหลายสิ่งหลายอย่าง นะงัดแงะบ้านเขาเข้าไปขโมยข้าวของ โอ้โห
เข้าไปเสพยาเสพติดนะนอนดูหนังโป๊ เป็นซีดีโป๊
สำเร็จความไคร้ทิ้งคราบอสุจิไว้เต็มหน้าจอทีวีเลยอย่างนี้
หาบ้านที่มีเครื่องลงเครื่องเล่นเห็นพอดีก็เลยเปิดเลยเนี่ยคือนอน
เลยล่ะเนี่ย เห็นไหม อ่า นี่ไง ซีดีอืม

ดมชุดชั้นในเจ้าของบ้านเขาด้วย เนี่ยเห็นไหม
หรือค้นเขานะครับ นี่เป็นสภาพบ้านที่ทางนางสาวนภาพรคำอ้อ
อายุยี่สิบห้าปีเจ้าของบ้านชี้ร่องรอยให้เห็นนะฮะ
บ้านอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ตะบนบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
แล้วเธอก็ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กด้วยเพื่อเตือนภัย
บอกว่าถูกคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์เข้ามานอนบนที่นอน
เปิดดูทีวีเอาดีวีดีซีดีโป๊มาเปิดสำเร็จความไคร่
แล้วก็ทิ้งคราบอสุจิเอาไว้เปิดแอร์เย็นเลย
เสพยาเสพติดบนเตียงนอนด้วยแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปด้วยหลายรายการ
ตอนนี้แจ้งความไว้แล้วกับตำรวจสพน้ำพอง
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ พบว่าในบ้านเนี่ย
มีร่องรอยของการงัดแงะอยู่ด้วยนะครับก็เป็นการงัดแงะจากทางประตูทางเข้าบ้าน
มีมีดปลายแหลมมีครีมวางไว้ใกล้ประตูเข้าไปในห้องโถงพบว่า
ตู้ใส่เสื้อผ้าถูกลื้อค้น ตู้โชว์ถ้วยชามก็ถูกงัด
นำออกมาวางไว้นอกตู้ แล้วก็ยังพบว่าประตูห้องนอนก็ถูกงัด
คนร้ายขโมยทีวีจอแบนขนาดสามสิบสองนิ้ว พัดลมติดผนังสองตัวที่อยู่ในห้องนอนไปด้วย
ที่ห้องนอนของแม่เจ้าของบ้านซึ่งมีทีวีตั้งอยู่
คราบสีขาวคล้ายกับคราบอสุจิกระจายอยู่เต็มหน้าจอทีวี
หนังโป๊หลายแผ่นมีชุดชั้นในของผู้หญิงหลายตัว
แล้วก็มีภาพโป๊วางไว้เป็นจำนวนมาก
อกจากนี้ยังมีหลอดกาแฟกระดาษไฟแชคตกอยู่ที่ที่นอนด้วย
คาดว่าอุปกรณ์อันนี้เป็นอุปกรณ์การเสพยาบ้า
แล้วยังไปพบว่าหม้อข้าวหม้อแกงของของคนในบ้านนะ
ก็ถูกทุบจนบุบเบี้ยว กลายเป็นเศษของเก่าอะ
กระเป๋าสะพายหลายใบถูกวางกองกันไว้มีเสื้อผ้าจำนวนมาก
ถูกใส่ไว้ในกล่องพลาสติกสันนิษฐานว่า
หน้าต่างด้านทิศใต้จะเป็นช่องทางที่คนร้ายใช้เข้าออกในบ้านเกิดเหตุ
บอกว่าพี่สาวเนี่ยเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้
ไปทำงานรับเหมาอยู่ต่างจังหวัดประมาณสองเดือน
พี่สาวกลับมาถึงบ้านพบว่าบ้านถูกงัด
เพื่อแจ้งให้ชาวบ้านในพื้นที่ทราบเรื่องจะได้ระวังตัว
แล้วก็เป็นการหาเบาะแสของคนร้ายด้วย
โดยบอกว่าเมื่อก่อนนี้นะตอนที่แม่อยู่บ้าน
เคยถูกคนร้ายปีนเข้ามาในบ้านเข้ามาหาขณะแม่อาบน้ำ
แม่ได้ยินเสียงก็ตะโกนโวยวายคนร้ายก็ตกใจหนีไป
หลังเกิดเหตุรู้ตัวคนก่อเหตุนะ
ว่าเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละมีบ้านอยู่ใกล้กันเลย

แล้วบ้านเนี่ยก็ปล่อยทิ้งเอาไว้นานพี่ก็กลับมาดูทีนึง
ทีนี้พอมาดูก็เจอแบบที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ
มันมีพฤติกรรมที่แบบว่าในห้องนอนใช่ไหมคะ
ที่พาไปดูก็จะมีชุดชั้นใน น่าจะแบบมาเปิดทีวีดูหนังเอ็ก
เป็นพฤติกรรมที่แบบเหมือนคล้ายโรคจิตอย่างนี้ค่ะ

ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะก็คือครั้งที่สองครั้งที่สามได้แล้ว
แต่ครั้งครั้งก่อนหน้านี้เมื่อสองปีก่อนก็คือจับไม่ได้คาหนังคาเขา
หนีไปได้แต่มีหลักฐานให้ดูว่าเออรู้ว่าเป็นคนนี้
แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ก็ลอยนวลเหมือนเดิม
ใช่ค่ะลายเดียวกันเพราะว่าคนทั้งหมู่บ้าน
หรือทางตำบลเนี่ย ไม่มีใครอื่นแล้วก็คือเพื่อนบ้านบอกได้เลยว่าเป็นคนนี้
ลักษณะที่เขาขนของจากบ้านหนูไปขายให้คนอื่น
ก็คือมีคนบอกว่าไม่น่าจะเอามาจากที่ไหนนอกจากบ้านหนูนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็เก็บหลักฐานทุกอย่างแล้วฮะ
โดยเฉพาะคราบสีขาวที่กระจายอยู่หน้าจอทีวีเนี่ย
เอามีดเอาครีมเอาของกลางที่คนร้ายใช้เอาอุปกรณ์ต่างที่เจอ
เจอเอาไปตรวจสอบหมดแล้ว ก็จะเร่งสอบสวนติดตามจับกลุ่มมาดำเนินคดี

โดยเฉพาะพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันสุ่มเสี่ยงต่อการไปก่อเหตุอะข่มขืนอย่างเงี้ย

อันนี้มันไปต่อยอดของคดีอาจยากรรมได้เยอะแยะไปหมดเลย
หลักฐานไว้เพียบ คาดว่าจับได้แน่นะคะ ครับ